แฟจังหวัดน่านงานเข้าแล้วเพราะว่ามีเจ้าของร้านกาแฟร้านหนึ่งฮะซ่ามาก ท้าทายลูกค้าที่ ลูกค้าก็เป็นโพสต์ด่าก่อน ในโลกโซเชียลมีเดียคือเจ้าของร้านเนี่ยแต่ยอมให้สัมภาษณ์นะเจ้าของร้านเนี่ยออกมายืนยันนะครับว่าก็คุณไม่มีปัญญากินเพราะ ฉะนั้นอย่ามาฟินที่จังหวัดน่านเป็นอันขาดฟังเสียงเจ้าของร้านก่อนแล้วอย่าเพิ่งไปโกรธเขา ครับ ค่ะ อา เอออืม
คุณไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาว่ามันดีไม่ดี

คนขายแพงไม่แพงคุณรู้ได้ยังไงว่าต้นทุนเข้ามายังไงเขาทำยังไง
ส่วนผมผมมีไล่ส่วนตัว ผมทำส่งออกเมืองนอกอยู่แล้ว
ปีหนึ่งก็สิบสองตันอยู่แล้วผมทำมาสี่ปีแล้วครับ
มันเป็นเรื่องปกติมากซึ่งคนไม่เข้าใจผมไม่ได้โกรธเขานะ
ไม่ได้โกรธเขาคนที่ไม่เข้าใจผมเข้าใจว่า
ที่สำคัญคือคุณไม่มีตังค์จ่ายในอันดับแรกก่อน
คุณคิดว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณกินมันเป็นสิ่งที่ถูก
คุณก็ไปทำแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะมาโพสต์แล้วด่าชาวบ้านเขาอย่างนี้
มันมันไม่น่ารักมันไม่น่ารัก
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ฟ้องได้ผมว่าไม่จำเป็นหรอก
เราไม่จำเป็นต้องไปไปเกิดพวกกับเรวราชมันไร้สาระครับ
คุณกลับไปคุณก็แค่แค่มีความสุขในการที่ปากหมาไปวันหนึ่ง
แต่สิ่งที่ดีอีกอันดับหนึ่งผมบอกนะว่า
ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากอยู่สบายอย่าเที่ยวอยู่บ้าน
ห้องน้ำมันเต็มนู่นนี่นั่นไม่สบาย

ถ้าคุณคิดว่าอะไรอะไรคือสิ่งที่ดีตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นไม่ดี

บนนู้นบนของกาแฟไม่ดีนู่นนี่นั่นไม่ดี

ไม่อยากซื้อกาแฟแพงไม่อยากมาเจอคนเยอะ

นี่คือพี่อันดามันอันดามันเป็นเจ้าของร้านกาแฟ
แต่เป็นแบบทำนอง food truck นะไม่ได้เป็นร้านกาแฟอยู่ในพื้นที่ของสปันที่จังหวัดน่านนะฮะ
เป็นเจ้าของร้านแต่ก่อนหน้านั้นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่น่าน

เงียบสงบบรรยากาศดีเออมันควรจะเป็นอย่างนั้น
แต่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มันเป็นแบบนั้นไม่ได้
เพราะผู้คนหลั่งไหลตรงจุดไหนมีจุดเที่ยว
คนไทยไปเที่ยวกันหมดฮะรวมถึงจุดนี้ด้วย
ก็คือที่สปันจังหวัดน่านคนก็ค่อนข้างเยอะ
คนค่อนข้างเยอะนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็ไปโพสต์
ไปโพสต์คือไม่สบายใจรถก็ติดห้องน้ำก็สกปรกห้องน้ำก็แน่น
แล้วจะมาซื้อกาแฟจะมาซื้อกาแฟร้านพี่เขาตอนแรกไม่รู้จักหรอก
มาซื้อกาแฟร้านพี่เขาเขาบอกว่าราคาต่ำสุด เก้าสิบ บาท
แพงสุด สี่ร้อย บาทเฮ้ยสี่ร้อยเลยเหรอ เป็นนักท่องเที่ยวธรรมดา
ก็เลยจะบอกพี่มีราคาถูกกว่านี้ไหมเฮ้ยสี่ร้อยนั่นธรรมดานะ
ถ้าเป็นซิกเนเจอร์ของร้านพี่อันดามันเนี่ยเก้าร้อยแล้วนะ
ไม่ได้บอกเมล็ดด้วยคือเป็นคนดื่มกาแฟแบบปกติธรรมดา
ไม่จำเป็นต้องแปดร้อย เก้าร้อยอะไรอย่างนี้มันราคาสูงเกินไป
ตำหนิทีเดียวรวดเลยตำหนิรวดเลยทั้งที่พื้นที่สปันด้วย
และจังหวัดน่านด้วยกาแฟด้วยกาแฟแพงหูฉี่ด้วย
เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตก็เห็นด้วยกับคนที่โพสต์บอกเฮ้ย
แต่เห็นด้วยกับเรื่องของกาแฟนะเฮ้ยมันแพงเกินไปป่ะ
กินแล้วบินเหรอกินแล้วบินได้เหรอกินกาแฟอยู่แล้ว
จะมี สองสาม แบรนด์ที่เป็นเมล็ดแพงๆอะ
พี่กาแฟอะไรผมอยากรู้ นะฮะคนที่เขากินกาแฟเป็นเขาก็อยากรู้ครับนั่นน่ะสิฮะ
กับเหตุการณ์นี้แต่มีบางคนบอกว่าพี่เขาไม่ใช่คนในพื้นที่
เขาเป็นคนนอกพื้นที่แต่มาทำแบบนี้กำลังสร้างความไม่สบายใจให้กับหลายคน
ที่เขาเป็นชาวบ้านปลูกกาแฟมีไร่กาแฟอยู่ในพื้นที่ทำกาแฟน่านยกอย่างนี้ฮะ
กาแฟน่านเป็นอีกหนึ่งเมล็ดกาแฟพื้นที่ปลูกกาแฟดีสุดของประเทศไทย
แล้วหากินใช้คำว่าโคตรในใจ อร่อยหากินโคตรยากเลย มันอร่อยมากจริงๆฮะ
ชาวบ้านเขาก็เลยไม่สบายใจนักดื่มกาแฟนักทำกาแฟนักชงกาแฟนักปลูกกาแฟ
ก็ไม่สบายใจไปตามๆกัน ทีมข่าวก็เลยไปเจอพี่อนันดาพี่พี่อันดามัน
พี่อนามันก็เลยชี้แจงแบบนี้ก็คุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องมา
ก็ราคาก็ติดไว้ชัดเจนอยู่แล้วและหากอยากจะกินแบบดีก็มีราคาเก้าร้อยบาท
คุณก็เลือกซื้อได้ผมบังคับคุณเหรอพี่อันดามันเขาก็ชี้แจงแบบนี้นะฮะ
แต่เรื่องราวเหมือนจะไม่จบเพราะว่าทางเพจชมรมกาแฟพิเศษน่านบอก
อย่างนี้ไม่ถูกต้องมันทำให้หนึ่งภาพลักษณ์จังหวัดเสีย
ภาพลักษณ์คนปลูกกาแฟที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งของไทยเสียหายไปด้วย
ปันก็เสียหายไปด้วย สปันเมืองสปันก็เสียหายไปด้วยนะครับ
และคนคนนี้ก็คือพี่อันดามันพี่ไม่ใช่คนสปันนะแล้วพี่ไม่ใช่คนจังหวัดน่านนะ
พี่เป็นใครมาจากไหนก็ไม่มีใครรู้ดังนั้นพี่กำลังทำให้วงการกาแฟจังหวัดน่านเสียหาย
ไปทั้งจังหวัดแล้วชมรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังลงไปตรวจสอบวันนี้ฮะ
วันนี้จะลงไปตรวจสอบว่าไอ้กาแฟที่พี่ว่ามันแพงๆอะถ้าหากมันมาจากดาวอังคารถ้าหากมันมาจากดาวพฤหัส
แล้วพี่ขายราคานี้ไม่มีใครโกรธหรอก แต่ถ้าพี่เอาเม็ดกาแฟก็แก๊กก็แก๊กหรือกาแฟธรรมดาขายราคานี้ครับ
สคบต้องพุ่งหาแล้วนะฮะไม่ใช่อยู่ดีๆพี่ตั้งราคาอะไรก็ได้ค่ะ
ดังนั้นนี่ประกาศเป็นแผ่นหนึ่งเนี่ยทางชมรมกาแฟพิเศษน่าน เขาจะขอไปตรวจสอบพี่ในวันนี้
นี่ถือว่าเป็นเรื่องร้อนร้อนละอุโลกโซเชียลมีเดียนะฮะ
ร้อนเพราะอะไรเพราะพี่เขาใช้คำร้อนแรง พี่เขาใช้ คำรุนแรงไอ้ก็ เรวราชแล้วอะไรอย่างเงี้ยร้อนแรงเกินไป ค่ะ ใช่ ใช่ อ๋อ
พ่อเมืองน่าน ผู้ว่าผู้ว่านอกจากตรวจสอบแล้วทำบุญทำบุญจังหวัดไหมคะ พ่อเมืองน่านคือผู้ว่าใช่ไหม
ทำไมล่ะฮะ เพราะว่าวันก่อนกระโจมที่เป็นเชื้อรานั่นก็ที่น่านใช่ไหม ใช่ นี่ดราม่ากาแฟอีกแล้ว เหรอ บังเอิญจริง ๆ ใช่